คุณผู้ชมคะจากเรื่องลุงพลป้าแตน
มาดูคดีของคุณแตงโมกันหน่อยละกัน
เอาจริงนะเรื่องนี้ต้องอัปเดตทุกวัน
แล้วต้องตั้งสติด้วยนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมว่า

เมื่อวานแม่บอกว่ายังไงวันนี้แม่พูดยังไง
คือวันนี้ค่ะจะให้ดูเรื่องของที่บอกว่าเป็นหลักฐาน

ว่ากล้องหน้ารถของคุณโบทีเคเนี่ย
อ้าวมันมันเก็บเสียงได้
แล้วกระติกเหมือนกับสารภาพให้กับโบทีเคฟัง
ในคืนวันเกิดเหตุแล้วโบทีเคไปส่งกระติกที่บ้าน

อันนี้มันเป็นข่าวกระจายกระจายออกมานะ

ทนายรณรงค์ทนายกฤษณะแล้วก็มีใครกะมีคุณอัจฉริยะไปพูดถึงไหม
เออทนายเออนั่นน่ะสิ
ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันมีเป็นกระแสออกมาเลยนะครับว่า
หลักฐานเด็ดเนี่ยจริงคุณแม่คุณแตงโมก็ได้ฟังแล้วเหมือนกัน
แต่หลักฐานเนี่ยทำไมมันเงียบไปนะฮะ

ใช่เพราะฉะนั้นฟังเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ทนายเดชาที่ตอนนี้เป็นทนายแม่คนปัจจุบันเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องนี้
บอกว่ากรณีที่ทนายกฤษณะมาพูด
ว่ามีหลักฐานเป็นกล้องหน้ารถที่กระติกเล่าเหตุการณ์ให้กับโบทีเคฟังเนี่ย
ว่าคุณแม่ไม่เคยเปิดคลิป
ไม่เคยเปิดเข้าไปฟังไปดูคลิปนั้น

ต้องฟังธนายเดชาพูดให้ครบก่อน
ซึ่งหลังจากที่นำคลิปกล้องหน้ารถเนี่ยให้กับตำรวจเนี่ยนะ

รู้มานานแล้วว่าคลิปนั้นไม่มีเสียง
ก็คือมีภาพแบบภาพจากกล้องหน้ารถ

ภาพถ่ายถนนเลยเป็นกล้องหน้ารถในรถของคุณโบทีเคจริง
แต่ก็มีแต่ภาพถนนไม่มีเสียงพูดแม้แต่คำเดียว
ใช่ ถ้าเกิดว่าใครไปพูดเรื่องคลิปกล้องหน้ารถ อืม

อันนี้ทนายเดชาบอกว่าจะถือว่าเป็นการพูดเท็จ
ถือว่าสร้างความวุ่นวายสร้างข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ทราบมานานแล้วด้วยเอางี้นะถ้ามีหลักฐานเด็ดจนถึงขนาดว่ารู้เลยว่า แตงโมเป็นอะไรตายนะ

ก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีหลักฐานเด็ดไม่มีอะไรต่างนะ
ใครที่พูดว่ามีหลักฐานเด็ดมันเป็นเป็นความเท็จทั้งสิ้นนะ
เป็นการนำข้อความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
นี่แหละค่ะที่ทนายเดชาบอก
เพราะฉะนั้นวันก่อนที่เหมือนกับทนายรณรงค์เล่านิทาน

คือตัวทนายรณรงค์เองก็ไม่ได้เห็นและไม่ได้ฟังคลิปนั้นจริง
ส่วนทนายกฤษณะที่เคยเป็นอดีตทนายแม่ก็ออกมายืนยันแล้ว
ว่าผมเองน่ะไม่ได้เห็นไม่ได้ฟังคลิปนั้นด้วยหูของตัวเองจริง
เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่แม่เปลี่ยนทนายพอดี
แต่นี่ทนายเดชายืนยันแล้วนะคะว่าไม่มีเสียงนะคุณผู้ชม
ใช่ครับมีคลิปจริงแต่ไม่มีเสียง
ทีนี้กรณีที่คุณแม่เนี่ยถอนคดีออกจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของสมาชิกวุฒิสภา
เพราะเห็นว่าคุณหญิงหมออาจจะไปแทรกแซงก้าวไก่การทำงานของตำรวจ
บอกว่ารู้แล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังสั่งให้ถอนให้เลิกยุ่งกับคดี
ประเด็นนี้เราก็ไปถามทนายเดชาอีกนะคะทนายเดชาบอกว่า
สิ่งที่หมอพูดน่าจะหมายถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะว่าจะมีความเห็นไม่ตรงกันกับทางหมอพรทิพย์แล้วก็เชื่อว่า หมอพรทิพย์น่ะอาจจะคิดมากหรืออาจจะนอนน้อย

ผมขอย้อนนิดเดียว ทนายเดชามีประโยคนึงที่น่าสนใจ อืมค่ะ
ทนายเดชาบอกว่านี่คือนักข่าวเราถามถึง
คุณแม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรหรือเปล่า

บอกว่าอย่าไปถือสาคุณแม่เขาเลย

อาจจะมีหลงลืมไปได้บ้าง
ดังนั้นอย่าไปถือสาอย่าไปกล่าวว่าอะไรคุณแม่เขาเลย

ที่บอกว่าคุณแม่น่ะแกก็ไม่ใช่ควายนะ
มีประโยคแบบอะไรอย่างนี้ก็มีการศึกษามานะก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
คือเมื่อวานก็มีประโยคเด็ดจากทนายเดชาออกมาเยอะเหมือนกันนะ

กรณีที่นายอาชียะอ้างว่าจะเปิดเผยข้อมูลสำคัญทางคดี
ปรากฏว่าเรื่องนี้นะครับ
นายอาชียะเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราสัมภาษณ์ก่อนเลย

นายอาชียะเขานัดว่าวันที่หนึ่งเมษายนเดี๋ยวจะเปิดเผยข้อมูลหลักฐานชัดเจน
ว่าแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐให้การเท็จกับพนักงานสอบสวน
และหลังจากนั้นนะก็มีการโพสต์บอกขอเลื่อนไปนิดนึง
เลื่อนไปวันที่สองเมษายนเดี๋ยวจะเปิดเผยทั้งหมด

โทรไปสอบถามนายอาชียะก่อนเลยนะครับ
ถามว่าหลักฐานชัดว่าแซนและแตงโมไม่ได้อยู่ท้ายเรือ

เดี๋ยวจะนำวงจรปิดส่งมอบให้ตำรวจกองปราบในวันที่สองเมษายนนี่แหละฮะ
จะเป็นหลักฐานชัดเจนเลยว่าแซนกับแตงโมไม่ได้อยู่ท้ายเรือ
และ แซนให้การ เท็จ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่ง มัน ก็ไม่ต่างอะไรจากคดี นี้
และคุณอาชญะขอท้าชนกับตำรวจภูทรภาคหนึ่งเลยนะ
บอกว่าเพราะที่ผ่านมาไม่ได้สืบสวนด้วยความยุติธรรม
มีช่องโหวให้ผู้ต้องหาสู้คดีได้
สุดท้ายแตงโมต้องตายต้องตายฟรีเพราะมันจะไม่มีใครติดคุก
ฟังเสียงนายอาชียะนะฮะ เรามีหลักฐานชัดเจนว่าแซนเนี่ยไม่ได้นั่งอยู่ท้ายเรือและแตงโมเนี่ย ไม่ได้เดินไปที่ ไปที่หลังเรือ หรือไปนั่ง ตามที่คุณแซนกล่าวอ้าง เรือเนี่ย มันเป็นเรือที่ก่อเหตุเนี่ย คุณกว่าจะมาเก็บเนี่ย
ให้พอถอมาตรวจเนี่ย ใช้เวลาถึงเกือบสี่วัน
ซึ่งคุณปล่อยให้ ทางคุณปอเนี่ยกับพวกเนี่ย
ได้มีการใช้จ้างบริษัทมาทำลายหลักฐานโดยการเช็ดทำความสะอาด
คุณไม่ไม่ได้ดำเนินการตามปวิอาญาในการสอบพยานนะ
แม้กระทั่งการตรวจเอาคนทั้งห้าคนบนเรือเนี่ย
ไปตรวจแอลกอฮอล์นะหรือตรวจสารเสพติด
คุณก็ไม่ปฏิบัติเท่าเทียมกันทุกคน

ประเด็นที่สามเลยคุณแถลงข่าวมาโดยตลอดว่า
คุณจะคัดค้านการประกันตัวของของปอกับโรเบิร์ต
แต่สุดท้ายคุณก็ให้ประกันตัวชั้นโรงพัก
นอกจากนั้นนะคะพี่อัดก็บอกด้วยบอกว่าคดีนี้
ไม่ว่าใครจะมาทำคดีจะออกมาเรียกร้องความเป็นธรรม
ความจริงปรากฏเนี่ยจะโดนครูจะถูกถอดถอน
รวมถึงผมเนี่ยก็ถูกตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ในตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ยนะโทรมาขอไม่ให้ยุ่งเกี่ยว
แต่ก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าจนกว่าความจริงจะปรากฏ
แล้วก็บอกด้วยว่าพร้อมรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง
อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะตอนแรกอาจจะไลฟ์เมื่อคืน
ตอนสองทุ่มว่าจะเปิดเผยความจริงคดีนี้
แต่ว่าคือคุณอัจฉริยะเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
หายป่วยก็เลื่อนไปเดี๋ยวรอสองทุ่ม
เดี๋ยวมีเพิ่มเติมยังไงมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังด้วยนะคะ